ทรงอย่างแบด แม้กระทั่งคุณชัชชาติยังเอามาเป็นคำขวัญวันเด็กเลยอะ แซดอย่างบ่อย
ชอบมากเลยนะ บอกว่าเรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อย คุณชัชชาติก็ว่าไงนะ อ่า
แล้วก็อะไรนะสู้อย่าถอยสู้อย่าถอยค่อยสร้างพลังใจ
แล้วดูเด็กอะทุกบ้านร้องได้หมดเลย พี่หนุ่มน้องมายูร้องได้ไหม เลิศ ได้ ได้ได้ได้
เด็กวันก่อนเพิ่งจะถ่ายสามแซ่บไปอัดเอาไว้
เดี๋ยวจะออกวันอาทิตย์เนี้ย คือเขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนน่ารักทั้งสองคนเลยนะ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

ทรงอย่าแบดแซดอย่างบอย

ก็หมายว่า ทรงยังแซดแซดยัง

คือทรงอย่างแบดคือทรงอะดูแบด

แซดบ่อยมากอันนี้คือตัวเนื้อเพลง
เพราะเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย

ทรงยังแบดแซดอย่างบอยไง

ก็คือเหมือนแบบบอยแบดบอยอะไรอย่างนี้

เห็นทรงดูแบดแต่จริงแล้วแซดบ่อยมาก

เศร้าได้ผิดหวังได้แต่อย่าเยอะ

ถึงขั้นที่แบบมีผู้ปกครองโทรมาถาม
บอกว่ามีเล่นแบบตอนกลางวันบ้างไหมครับ
หลานอยากอยากฟังจนเขาผู้จัดการ

มีโรงเรียนอนุบาลไหนอยากที่จะให้ผมไปร้องติดต่อมาเลยนะครับ

เขาก็เขาเป็นคนที่แบบเก่งมากนะ

ก็ทำนะ ใช่ วันเฟรมก็คือประโยคนั้น เขาอยู่เบื้องหลัง
ที่บอกว่า ไลน์ไลน์ไปไลน์ไปไม่ ใช่เพลงนั้น คนทำเพลง ไลน์ไม่ตอบ ไลน์ไม่ตอบ
เนี่ย อืม ดูดิ

ชีวิตเขาแบบที่ผ่านมามันเหมือนแบบเหมือนเป็นนก

ให้แบบบินให้ได้เขาจะมีเป็นรูปนกตรงคอแล้วก็มือที่พยายามพยุงนกตัวนี้เหมือนก็เป็นมือของเขาเอง
แล้วพยายามพยุงนกตัวนี้ไว้เพื่อให้ชีวิตเขาเหมือนแบบเป็นตัวเขาเองอะ
ที่เขาเขาจะต้องแบบสู้ของเขาเองในการพยุงตัวเองให้ให้ให้เหมือนกับเป็นนกที่เขาต้องบินไปได้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกรอยสักมีความหมาย เออเขามีความหมาย อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เพลงเดี๋ยวนี้มันจะติดหูมันจะติดอะไร
มันจะมา ไม่ต้องมาจาก TikTok แล้ว TikTok มันจะสั้นๆอะเป็น short video เมื่อก่อนอู้กว่าจะแต่งเพลงกันเพลงหนึ่งเป็นปีถูกต้องไหมล่ะ มีวลีเด็ดเนอะ
กว่าจะได้นะทุกวันนี้ต้องเอาแบบสั้นเข้าใจง่ายจบ เออแล้วมันต้องมีประโยคเด็ดไงให้คนได้จำเหมือนไอ้โดนัทมีรูอย่างเงี้ย
นัทมีรู เมื่อไหร่ยูจะมีใจเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบมีทรงอย่างแบด กาแฟของหญิงลีอย่างเงี้ยดูสิกลายเป็นแบบว่า
แล้วเขาอะเขาเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบไปคอยดูแลเรื่องเวที ของซิล ใช่ ไหม ของซิลใช่ไหม เออใช่ อืม อ๋อเหรอคะ ใช่วง ซิล
เคยตาม ซิล ของ วงซิลเขาตามซิลแล้วก็เหมือนกับคอยแบบยกเป็นแบบ backstage เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคอยดูแลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะคอยแบบครูพักลักจำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเขาก็เริ่มแบบว่าเริ่มแต่งเพลงเริ่มเล่นดนตรีเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอืม เก่งเขา นั่นแหละ ออกมาอยู่ข้างหน้าแล้วลูก